ธรรมชาติก็รังสรรค์สิ่งสวยงามไว้เยอะแยะมากมายเลย
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยธรรมชาติก็สร้างความสวยงามไว้ทุกสี่ภาคในประเทศไทยเลยนะ
แล้วแต่ละภาคเขามีความสวยงามที่เป็นแบบโดดเด่น
แล้วก็มีเอกลักษณ์แบบฉบับของตัวเองเยอะแยะมากมาย
พาไปเที่ยวสี่ภาคกันเลยมีที่ไหนน่าเที่ยวในช่วงหน้าร้อนนี้บ้าง

ที่แรกค่ะสวยงามมากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
จังหวัดพังงานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวที่สวยงาม
แล้วก็เป็นแบบโอ้โหสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
มาถึงแล้วจะต้องแบบมาเมืองไทยต้องมาเที่ยวที่นี่นะ
ที่ควรจะต้องไปเพราะว่าที่นี่เขาปิด
เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นฟูตัวเองมาอยู่ช่วงหนึ่ง
รับรองว่าคุณไปที่นี่คุณจะได้เห็นเนี่ยค่ะทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก
น้ำใสทรายขาวแล้วก็ไปดำน้ำดูปากการังกันได้ด้วย
และสำหรับคนกรุงที่ไม่อยากเดินทางไกลมากนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปยอดเขาเทวดา
อุทยานแห่งชาติผู้เตยจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่ไปพักผ่อนได้ท่ามกลางธรรมชาติสวยเลยคุณ
แล้วดูวิวทิวทัศน์ของเขาเนี่ยเหมือนไปไกลนะ
แต่ว่าต้องออกแรงแบบผจญภัยแอดเวนเจอร์กันนิดนึงนะคะ
รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ

ยิ่งช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้
จะมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกผ่านช่องประตูสิบห้าบาน
ของปราศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรำ

เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากมากนะคะ
ใครอยากจะไปชมวางแผนกันได้เลยนะ
ช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ไปแอวกันต่อที่เมืองเหนืออุทยานแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางเจ้า
ที่นี่เขามีการจัดงานเทศกาลดอกเซี่ยวบานนะคะ
จัดขึ้นวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคมนี้แล้วนะ
ใครอยากจะไปชมความสวยงามของดอกเซี่ยว

แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวอุทยานแจ้ซ้อนด้วยนะคะ
ได้ไปต้มไข่ในน้ำผู้ร้อนไปดูธรรมชาติสวย

ลองเลือกดูสถานที่เที่ยวที่พักผ่อนในเมืองไทย

แล้วค่อยกลับมาทำหน้าที่ของเรากันต่อนะ
ก็ต้องขอขอบคุณภาพสวยจากเว็บไซต์ต่างด้วยนะคะ
นี่แหละครับเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
ไปให้ครบทุกที่เลยนะคุณผู้ชมนะ